แต่เรื่องที่เราฝากเป็นประจำอยู่แล้วก็ต้องคือเรื่องที่เราต้องฝากเตือนจริง

ที่เราเห็นกันเยอะแยะมากมาย
นกนกนกเนี่ยนะ ขโมยนกเนี่ย
ขโมยแล้วขโมยเหล้า
ขโมยไปเลยสองครั้งติด
โอ้โหใจคอทำด้วยอะไรแล้วขโมยไปทำอะไร

นี่ดูดูภาพจากกล้องวงจรปิด
คุณดูนะ คือภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยนะคะบันทึกภาพคนร้าย
คนร้ายมีสองคนคุณดูนะวงกลมแดงนะ ลงมาแล้ว
เขาขับรถเก๋งสีดำเนี่ยเห็นไหมมาจอดแล้วก็ลงมา

ทำท่าจะไปนะแต่ยัง ยังยัง ชะลอ
เพราะว่าได้ไปแค่กรงเดียวเฮ้ยเอาไปอีกกรงหนึ่ง

กลัวมันเหงา จะบ้าเหรอ
แต่เล่นเอาไปสองแล้วเนี่ยเจ้าของบ้านวิ่งตามนะ ไปแล้วนะคุณ
ไม่ทัน สุดท้ายโดนขโมยไปแล้วนกกรงหัวจุกสองตัวนะคะ ครับ
นี่แหละคุณผู้ชมรถคันนี้มาจอดที่หน้าบ้านเลขที่ หนึ่งหนึ่งเก้าทับสี่
อยู่หมู่สามตำบลนาศาลอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช โอ้
ลงมาจากรถเห็นพฤติกรรมได้อย่างชัดเจนเลย
อย่างที่เล่าไปนะคะว่ามาขโมยไปแล้วหนึ่งกรงเห็นไหมหนึ่งตัว
ปุ๊บวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาปุ๊บปุ๊บด้วยความรวดเร็ว
วิ่งขึ้นรถ เสร็จปั๊บจะไปแล้วจะไปแล้ว
เหมือนหันมาเห็นว่ายังเหลืออีกตัวแล้วก็ลงมาขโมยไปอีกตัวนึงอะ

ตัวติดนะคะคุณสองตัวตรงอะค่ะบอกอย่างนี้ นกนะคะ

เพราะว่านกกรงหัวจุกหรือว่านกหัวประหลอดเนี่ยนะ
บ้านหลังนี้เขาเลี้ยงเอาไว้เลี้ยงเอาไว้เยอะมาก

ก็เลยทำให้แหม่มันอาจจะล่อตาล่อใจโจรสักหน่อยนะ
แล้วนกเหล่านี้คือคุณลำไยสุวรรณเนี่ยเจ้าของบ้านเนี่ยนะคะ
เขาเล่าให้ฟังเขาบอกว่ามันเป็นนกที่สามีเขาเอาไปแข่งขัน
แล้วบางตัวนะราคาหลักหมื่นนะ
มันก็ เลยแหมมีมูลค่ามีราคาแล้วเป็นที่หมายตาของคนร้ายนั่นเองเนาะ อืม

ล่าสุดเลย สามีของคุณลำไยเนี่ยนำนกกรงหัวจุกจำนวนสิบตัว
ไปแขวนอาบน้ำตากแดดนะคะไปอาบแดดนะคะ

อยู่ที่หน้าบ้านก็พยายามระมัดระวังแล้วนะไม่ให้คลาดสายตานะ
แต่คุณเห็นไหมแป๊บเดียวที่สามีเขาเผลอเข้าไปหลังบ้าน
คนร้ายขับรถเก๋งมาจอดแล้วฉกนกไปเลยอะสองตัว
พยายามวิ่งตามแล้วนะคุณเห็นเจ้าของบ้านช็อตที่
เขาวิ่งตามออกมาวิ่งตามรถไม่ทันนะคะ

นี่แล้วบอกเลยว่าไม่ได้มาครั้งแรกนะ

ที่บอกว่ามาหลายครั้งคือไม่ได้มาครั้งแรก
ก่อนหน้านี้ก็เคยมาขโมยไปแล้ว
รถคันเดิมคันนี้เลย
ซึ่งตอนนี้พี่เจ้าของบ้านแจ้งความแล้วนะคะคุณผู้ชม
แจ้งความแต่ยังตามจับคนร้ายไม่ได้

น่าจะเป็นคนที่รู้จักเรื่องของนกชนิดนี้ดี
และต้องเคยเฝ้าติดตามสามีของเธอ
ติดตามมาตั้งแต่สนามแข่งขันแล้วแหละ
เพราะว่าสามีเคยได้รับรางวัลจากการแข่งขันนกกรงหัวจุกมาแล้ว
ก็เลยตามมาถึงบ้านมาเฝ้า
พอเห็นสบโอกาสที่สามีเขาเผลอ

ยังไงก็ต้องฝากคุณตำรวจกันหน่อยเนาะ
เร่งตามจับคนร้ายมาลงโทษด้วยนะคะ

โดนขโมยไปแล้วทั้งหมดสามตัวด้วยกัน

สามตัวแล้วนะคะครั้งนี้สองตัวแล้วนะคะ
ยังไงก็ของมีค่าของรักของห่วง
ก็อย่าให้คลาดสายตาดูแลกันอย่างใกล้ชิดก็แล้วกันนะ

ด้วย รักและ ห่วงใยจากใจตลอด ข่าวนะจ๊ะด้วยรักและ ห่วงใย จากใจ ตลอดข่าว ค่ะ